เริ่มต้นจากงานที่เขาจัดเนี่ยนะครับจะต้องมีขบวนแห่ก่อน
ต้องมีนางรำ น้อยใหญ่ น่ารักจังเลย
ที่บริเวณตลาดปลวกแดงอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองนะครับ
ทางอำเภอเนี่ยเขาจัดงานประเพณีตักบาทเทโวโรหนะขึ้น
บรรยากาศก็ยิ่งใหญ่อย่างที่เห็นนะครับขบวนเนี่ยยาวเฟ้ยเลยทีเดียว
นำมาเลยขบวนแห่พระพุทธรูปแล้วก็มีขบวนเหล่าเทวดานางฟ้า
ตามด้วยพระสงฆ์อีกสิบเก้ารูปนะครับออกเดินบินทบาทและปิดท้ายด้วย
ขบวนผีเปรตซึ่งสร้างความฮือฮาแล้วก็สีสันให้กับงานประเพณี
ในครั้งนี้ตลอดเส้นทางของการเดินขบวนบินทบาทก็มีประชาชนนี่แหละครับ
มาตั้งโต๊ะรอตักบาทกันอย่างล้นหลามคือทำตามประเพณีที่เขาทำสืบทอดกันมา
ในทุกทุกปีนะครับในช่วงเช้าเขาร่วมทำบุญกันอิ่มบุญกันไปแล้ว
ช่วงสายทางอำเภอก็จัดอีกหนึ่งกิจกรรมก็คืองานประเพณีที่ให้ชาวบ้านในอำเภอเนี่ยนะฮะ
บางคนเข้าใจผิดคิดว่ามีแต่ที่ชนบุรี ที่ระยองก็มีนะ
ที่จะแข่งขันก็จัดแต่งองค์ทรงเครื่องมาเต็มเลยนะ

ลงกระทะทองแดง ร้อนร้อนอุ่น
ร้อนร้อนร้อนก็ร้อนแดดมันร้อน
อันนี้ก็คือเหมือนเป็นเรื่องราวนรกกระภูมิ ประมาณนั้น
แล้วก็มีช่วงของการแข่งขันขี่ควายด้วยนะ
การแข่งขันนี้บอกเลยนะครับว่าค่อนข้างจะทุลักทุเลดูวิ่งมาแล้วแล้ว

เฮ้ยออกนอกลู่เหรอคะ ระบบเบรกมันไม่ทำงาน

แต่ไม่เป็นไรเพราะไม่มีใครได้รับบาดเจ็บแต่ประการใด
แล้วยังมีอีกหลายชนิดกีฬา
และเป็นการเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างประเทศด้วย

ไทยกับกัมพูชา
มาแข่งขันกันเขาแข่งรายการ

ไม่เคยมีคำว่าง่ายสำหรับชัยชนะ
มันต้องผ่านความลำบากมาเสมอ

ระหว่างไทยแลนด์แอนด์กัมพูชา
ฝ่ายไหนฝ่ายไทยฝ่ายไหนฝ่ายกัมพูชาคะ เฮ้ยเฮ้ย
ว่าอย่าไปแยกมันมีความกลมกลืนกันอยู่ในนั้น
เป็นความสมัครสมาธิสามัคคีกลมเกลียวกันครับ
คุณผู้ชมครับ เยี่ยมเลยและนี่ก็ยังมีการแข่งขันยอดนิยมด้วย
นี่ครับเขาเรียกว่าการแข่งขันกินวิบาก
แต่ผมว่าเรียกการแข่งขันลำบากดีกว่า

ลำบากทั้งแป้งทั้งร้อยได้เข้าเข็มโอ้โห ใช่ครับ
ผู้ชนะค่ะสุดยอดจริงทำได้ทุกสิ่งทุกอย่างค่ะโอ้โห
ก้มลงไปคาบอะไรก็ไม่รู้ที่มันอยู่ใน ในน้ำใช่ไหม
ถ้วยน้ำเสร็จปุ๊บต้องมากิน

แข่งเสร็จปุ๊บก็ต้องมาถามตัวเองว่าทำไปเพื่ออะไร
มันลำบากจริง ค่ะต้องเป่าให้แตก ไม่ใช่การแข่งขันวิบาก
มันคือการแข่งขันลำบากลำบาก
เพราะว่ากว่าจะสบายต้องลำบากก่อน
ถูกต้องแล้ว เห็นไหมเห็นไหมทุกการแข่งขันมันมีความหมาย
ก็เหมือนกันเนี่ยการแข่งขันชักเกยอร์
จริงแล้วจะใครแพ้ใครชนะอันนี้มันไม่สำคัญ
มันอยู่ที่ว่าเราแข่งไปเพื่ออะไรเท่านั้นเอง

เพื่อความสามัคคีเพื่อความรักกัน
สมัครสมานกันในชุมชน แล้วก็สืบ่ สานประเพณีต่างๆด้วย ใช